เราอยากจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศการท่องเที่ยวกันสักหน่อย
ลมหนาวทำงานไม่หยุดเลยช่วงนี้
พัดพาเมฆหมอกมาที่ดอยอินถนน

คุณผู้ชมไปสัมผัสอากาศเย็นอากาศหนาวได้เลยนะ

คุณแค่มองข้างหน้าเนี่ยคือระยะรัศมีการมองเห็น
ทัศนวิสัยมันไม่ค่อยจะดีนะเห็นแบบมีหมอกทึบเต็มไปหมดเลย

อันนี้แค่ที่ลานจอดนะคุณยังสวยขนาดนี้
เป็นจุดชมวิวนะฮะอุณหภูมิต่ำสุด
เมื่อเช้านี้สิบองศาเซลเซียสนะฮะ
นักท่องเที่ยวที่ขึ้นไปต้องการเห็นแบบนี้แหละคุณ
มัวหมอกคือสิ่งที่ต้องการเห็น
ส่วนที่บริเวณยอดดอยกิวแม่ปานอุณหภูมิลดต่ำลงต่อเนื่องนะ
เช้านี้วัดได้ที่ สิบเอ็ด องศาเซลเซียส
แล้วก็ที่ทำการอุทยาน สิบเจ็ด องศา
นะครับสำหรับใครมาเที่ยวที่ยอดดอยอินทนนท์นะฮะ
จะเห็นน้ำตกวัชิรธานไหลลงมากระแทกกับโขดหิน
จนเกิดละอองน้ำสะท้อนกับแสงแรก
คุณดูสิ น้ำตกไหลลงมาอืม โอ้โฮ
แบบนี้โอ้โหคุณแสง ส่องลง มา ค่ะนี่นี่นี่นี่นี่ อันนี้
สะท้อนน้ำที่มันกระสาดกระเซ็น
เป็นขาวจั๊วแบบนี้ตัดกับผืนป่าสีเขียวโอ้ย

คุณผู้ชมอยากไปชมด้วยตาตัวเองก็สามารถเดินทางไปได้นะ
นี่อยากลาพักร้อนเลยเห็นแบบนี้นะคะ